ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นลูกทุ่งเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ดไปแล้ว
เพราะว่าลงรูปทีไรนะคะโอ้โหแคปชั่นเด็ดดวงแสบ

เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อมุกเสี่ยว

เขาลงภาพแต่ละภาพคุณผู้ชม นอกจากรูปรูปรูปหล่อๆรูปหล่อๆนะคะที่เป็น
แฟนคลับเห็นแล้วค่ะต้องกดไลค์รัวแล้วค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะที่เห็นแล้วก็ต้องยิ้มตาม
เราเธอจะมีแรงซึ่งล่าสุดนะคะเจอตัวหนุ่มอิสค่ะ

ซึ่งหนุ่มอิดบอกกับน้องรถเบ้นของเรานะคะว่า

ส่วนที่ลงไปนั้นก็ไม่ได้หวังยอดไลค์ยอดแชร์อะไรหรอกนะคะ
แค่อยากจะให้แฟนที่ติดตามเนี่ยได้อมยิ้มมีความสุข
มีกำลังใจในการทำงานเท่านั้นก็พอละค่ะ

ห้องเธอคงอุ่นนะอะไรอย่างนี้ครับ
ไปห้องเธอได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

ที่นี่ไม่หนาวที่นี่อุ่นมากมาได้เลย

เพราะว่าเราอยากให้คนที่มาติดตามแฟนเพจเรา
มีรอยยิ้มอ่านแล้วก็ยิ้มขำ
ไม่เท่ากับรอยยิ้มที่แยงใจ

สุดยอดไปเลย